ไปดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีค่ะอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกที่แล้วค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายอายุ หกสิบหก ปีนะคะทำร้ายร่างกายยายวัย เจ็ดสิบสอง ปี
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศค่ะเนี่ยค่ะญาติญาติเนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วย
แต่มีเสียงตะโกนบอกมาว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งผู้ชายคนนี้บอกอย่างนี้
หลังจากนั้นเนี่ยก็หนีไปทั้งที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้าค่ะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนที่บ้านพักที่อำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
ศพของนางสาลีอายุเจ็ดสิบสองปี
คือสภาพเนี่ยมีรอยช้ำที่ใบหน้าหลายแห่งเลยศีรษะก็ถูกทำร้ายนะคะ
เนี่ยค่ะเบื้องต้นมีร่องรอยถูกข่มขืนด้วย
แล้วตรงทางเข้าบ้านเนี่ยมีจักรยานสีเขียวล้มอยู่
มีเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็รองเท้าซึ่งเป็นของคนร้าย
เนี่ยค่ะตำรวจเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐาน
นางนุษย์ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนที่ทำก็คือนายอองค่ะ
น้าของเขาอายุหกสิบหกปี
นี่ค่ะคุณนุษย์บอกเลยนะเขาอายุหกสิบหกปีชื่อว่านายอองเป็นคนทำ
ก่อนเกิดเหตุนายอองคุยกันแล้วก่อนหน้านี้
ในอองเนี่ยอยู่ที่บ้านภรรยาที่ด่านช้าง
แล้วภรรยาไล่ออกจากบ้านก็เลยมาอยู่กับพี่สาวของนางสาลี
อยู่ได้เพียงสองอาทิตย์ก็มาก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ
ตำรวจไล่ล่าทั้งคืนค่ะ
วันนี้ก็เอากำลังไปปิดล้อมที่ดงย่าเนเปีย
แล้วก็ดงมะม่วงที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
จนเจอค่ะตอนสิบเอ็ดโมงเช้าห่างจากจุดนี้ไม่ไกลค่ะ

เพราะว่าชาวบ้านรู้ข่าวว่าจับตัวได้ก็มากันค่ะ
ตำรวจต้องรีบพาตัวออกจากพื้นที่กันเลยค่ะ

อันนี้คือเสื้อผ้าผู้ต้องหาใช่ไหมครับ

โหมันทำเข้าเกินไปมันมัน
ยายเขาคนทำบุญไม่

ตายไปเลยอะ คนแก่อายุเจ็ดสิบกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าร่างกายแข็งแรงอะไรมันไม่ควรไปทำเขา
ชาวบ้านรับไม่ได้ค่ะคุณนัทพงศ์มากันเต็มเลย
ตำรวจต้องรีบพาขึ้นรถไปสพเดิมบางนางบวชค่ะ
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามในออง

ส่วนนางพยาวซึ่งเป็นหลานของยายสาลีเนี่ย
เสียใจนะคะร้องไห้มาติดตามคดีก็ร้องไห้
เพราะสูญเสียคุณยายแบบกระทันหัน

บอกว่าคุณยายไม่เคยมีปัญหากับใคร
เป็นคนชอบทำบุญใส่บาทเป็นประจำ
เจอกับเหตุการณ์แบบนี้โหดร้ายเกินไป
อยากให้คนร้ายได้รับโทษประหารค่ะ
ไม่เคยด่าไม่เคยว่า ไม่เคยมีอะไรกับใคร ฉันอยู่บ้านนี่เนี่ยดูไว้ มึงดูอามึงด้วยนะ พี่อยู่ไกล ก็บอกกับมันอย่างนั้น พอร่างโทรไป
เลยนะมันโหดร้ายเกินไปพี่ มันทำกับอาจนเกินไป เขาก็ไม่ใช่คนที่ว่า
ใจยายใจละกรรมเราทำบุญตลอด
มีอาคนเดียวหมดแล้วไม่มีใครแล้ว
ยายอยากบอกอะไรกับคนก่อเหตุไหม
อยากจะให้ประหารชีวิตไปเลยให้ทำหน้านี่เลยนะพี่
ฉันเจ็บปวดร้าวมาก

จะไว้กันเพื่ออะไร

ล่าสุดตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
ก็ต้องมีการคุ้มกันกันอย่างแน่นหนาค่ะ
มีสวมหมวกกันน็อกสวมเสื้อเกราะ
อย่างที่บอกค่ะเพราะว่าชาวบ้านที่รู้เหตุการณ์เนี่ย

แล้วทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดวันนี้มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะที่สภ.เมืองสุพรรณบุรี
คือจากการตรวจสอบเนี่ยผู้เสียชีวิตถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็มีร่องรอยถูกกระทำชำราว
นิติเวชต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะสำหรับประเด็นนี้
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเมาสุราค่ะตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ
ซึ่งตอนนี้สารอนุมัติหมายจับแล้วนะคะเดี๋ยวตำรวจก็จะคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนอย่างละเอียด
ที่สพเดิมบางนางบวชพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะ